แต่บางทีเป็นหน้าที่การงานที่ต้องทำ

พนักงานเดินสายสื่อสารเนี่ยครับ

อื้อหือ
เป็นไงคุณว รพร ฮะค่ะ โอ้เสียงดังขนาดนั้นเลยนะคะ
เนี่ยคือ มันคงไป ไปโดนเอาสายไฟแรงสูงนะครับ
แล้วตกลงมาแบบนี้ โอ้โหเฉพาะไฟช็อตก็แย่นะฮะ
ตกลงมาอย่างกับก้อนหินเลยเนี่ยครับกล้องวงจรปิด
จับภาพไว้ได้นะครับผู้ชายคนหนึ่งถูกไฟช็อตครับ
ตกมาจากเสาไฟฟ้ามีพลเมืองดีนะครับจะเป็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
เห็นเหตุการณ์รีบวิ่งเข้าไปเลยแต่ว่าผู้ชายคนนั้นอาการสาหัสครับ
เลยต้องรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ เหตุเกิดริมถนนสายนางรองบ้านจบวก
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำครับทราบชื่อต่อมาคือนายนพนัทใจตา
เขาอายุยี่สิบปีเองเป็นคนอำเภอสองแควร์ฮะที่จังหวัดน่าน
แล้วก็เป็นพนักงานเดินสายสื่อสารของบริษัทรับเหมาแห่งหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวไปพบกับนางสาววรุณยุภาสุขสบายเธออายุสามสิบหกปี
เป็นพลเมืองดีเนี่ยฮะที่ผมบอกนี่แหละครับ
คือเธอพยายามเข้าไปช่วยผู้ชายคนนั้นนะ
เธอเล่าบอกว่าเธอเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวก่อนเกิดเหตุ
เดินข้ามไปซื้อของคุณผู้ชมคุณวราพรฮะ
ไอ้ตอนจะข้ามถนนกลับอะกลับมาที่ร้านปรากฏว่ามันเกิดนี่นี่
อย่างที่เราได้ยินไปแล้วก็มีร่างของผู้ชาย
หล่นลงมาเธอตกใจครับวิ่งไปดูปรากฏว่าโอ้ยเลือดไหลนองเต็มหน้าเลย
แล้วหายใจรวยรินแล้วตอนนั้นนะครับทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยโทรไปที่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินให้มาช่วยเหลือ
กู้ภัยมาถึงตอนนั้นปั๊มหัวใจครับนี่คือเสาไฟฟ้าที่เกิดเหตุนี่ฮะ
มาถึงปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจแล้วรีบเลยครับรีบนำส่งโรงพยาบาลนางรองนะครับ
แต่คุณผู้ชมฮะเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
นางสาววรุณยุภาเนี่ยเล่าต่ออีกบอกว่าไอ้ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ากลัวมากจริง
เกิดมาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย
ส่วนสาเหตุคาดว่าเขาน่าจะปีนขึ้นไปเดินสายสื่อสารแหละและจังหวะมันพลาด
พลาดคงจะไปโดนเอาสายไฟฟ้าแรงสูงเข้าไฟเลยช็อตแบบนี้ฮะ
นี่คือการทำงานที่เสี่ยงสูงและแถมมีไฟอีกนะฮะ
ยังไงก็ตามนะครับความปลอดภัยในการทำงานเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับ
ก็ยังต้องเน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัย ทั้งในการทำงานแล้วก็ในการท่องเที่ยวในการเดินทางนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าฮะ ครับ